เริ่มวันนี้ด้วยเรื่องแรกที่มหาสารคามก่อนนะครับทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่ง
อายุเธอเพิ่งสิบเจ็ดปีนะฮะเสียชีวิตอยู่ในหอพักนะฮะคือสภาพศพ
เบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยลักษณะคือเปลือยท่อนล่างค่ะนะ
แต่พอตรวจในเบื้องต้นแล้วเนี่ยพบว่ามีรอยไหม้ที่มือกับฝ่าเท้านะครับก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องของไฟช็อตก็ได้นี่นะฮะท่านผู้ชมครับที่เกิดเหตุนะครับ อยู่ห้องข้างบน
ขวาสุดพอดีนะครับ ที่เจอศพกันก็คือช่วงสายวันนี้นะครับในท้องที่สภ.เมืองมหาสารคามนะครับ
เป็นห้องพักของหอพักแห่งหนึ่งพื้นที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองนะครับ
หญิงสาวคนนี้นะครับเธออายุสิบเจ็ดปีนะครับ
ลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยเธอสวมเสื้อยืดแขนสั้น
แต่ว่าท่อนล่างเนี่ยเปลือยนะฮะแขนขวาพาดอยู่กับเตียง
ศีรษะเนี่ยไปอยู่แถวขอบเตียง ลักษณะแหงนหน้ามองเพดานนะฮะ
คือตัวเนี่ยนอนคว่ำแต่ว่าหน้าเนี่ยแหงนมองเพดาน
ขาข้างขวานี่เหยียดตรงอยู่นะครับแต่มีรอยไหม้อยู่นะฮะ
รอยไหม้คล้ายถูกไฟช็อต อยู่ที่มือด้านซ้ายกับฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ค่ะ
แล้วใกล้ใกล้ศพมีปลั๊กสามตา อยู่หนึ่งเส้น นะฮะ
แต่ก็มีลักษณะถูกลื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายอยู่ทั่วห้องอยู่เหมือนกันนะครับ
ชนสูตรบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสักไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงนะครับ
ก่อนมีผู้มาพบศพแต่บาดแผลอย่างอื่นตามร่างกายไม่มีนะครับ
จากรอยไหม้นะครับ ผู้ที่เป็นแม่นะฮะของหญิงสาวคนนี้นะครับ
อายุสี่สิบสี่นะครับก็เดินทางมาดูศพลูกสาวนะฮะ
คุณแม่นะครับ คุณแม่ก็ทำใจไม่ได้แล้วครับ
ค่ะเนี่ยจะเป็นลมต้องดมยาดมเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ คุณแม่ชื่อนางหนูแดงนะฮะ ก็ต้องคอยพยุงกันนะครับ

นี่คือเข้าไปดูศพลูกสาวมาแล้วนะแล้วก็ต้องพาออกมาจากห้องก่อนนะฮะ

ลูกสาวเนี่ยบอกกับแม่มาติดต่อมาบอกว่าจะขอเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท
นะฮะ ต่อมาพุธที่สิบสามมกราคม

มกราคมแม่บอกว่าโทรไปหาลูกไม่รับสาย
ก็พยายามบอกให้แฟนนุ่มของลูกเนี่ยไปดูที่หอพักให้หน่อย
แต่ไปถึงแฟนเขาก็เข้าไม่ได้

แฟนของลูกสาวก็เลยมาดูที่หอให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาถึงก็เข้าประตูหน้าหอใหญ่ประตูใหญ่ได้
พอไปถึงห้องเนี่ยเคาะประตูแต่ไม่มีคนเปิดนะครับ

เขาก็มาเปิดประตูให้นะฮะ
แต่ว่าพอเปิดเข้าไปดูเนี่ยก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
คือที่เคาะแต่ว่าเจ้าของห้องที่เสียชีวิตไม่ได้ออก
มาเปิดเนี่ยความจริงเขาไม่ได้ล็อกห้องนะฮะ ค่ะ
แต่ว่าแฟนนุ่มเขาก็ต้องบอกเจ้าของหอก่อน
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบในห้องมาเก็บหลักฐานต่างนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของหอพักด้วยนะครับ
แต่เบื้องต้นตรวจย้อนหลังไปถึงสิบเอ็ดมกราคมนะฮะ
ตั้งแต่ที่คุณแม่ยังเห็นความเคลื่อนไหวลูกสาวอยู่ทางเฟซบุ๊ก
ก็คุยกับพี่สาวอยู่ตอนสิบสามมกราคมเนี่ยนะ
ไม่มีใครไม่มีบุคคลต้องสงสัยอะไรยังไงมาที่ห้องของผู้ตายเลยนะครับ

นี่ฮะกล้องวงจรปิดของหอนะครับ
แต่พยานที่พักอาศัยอยู่ที่เดียวกันเนี่ยบอกว่า ช่วงประมาณเจ็ดโมงกว่าวันนี้เนี่ย
อยู่ดีที่หอเนี่ยไฟมันดับโดยไม่ทราบสาเหตุ
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนะฮะ
เดี๋ยวจะต้องไปดูว่ามันจะเกี่ยวข้องหรือเปล่า
จะเป็นไปได้ไหมว่าผู้ที่เสียชีวิตจังหวะอาจจะไปโดนปลั๊กไฟ
ไฟช็อตแล้วก็ไฟดับฟึบไปที่หอพักทั้งหมดเลย
อาจจะพยายามตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือจากใคร
สุดท้ายก็คงจะเรียกใครไม่ทันก็เลยเสียชีวิต
อันนี้รายละเอียดเบื้องต้นนะฮะ ค่ะ